วันนี้ศุกร์สิบสองแต่ก็มีเรื่องสยองสยองเกิดขึ้น
เป็นสยองปนภาวะกลางงานบวชแท้ฮะ

พ่อนาคก็ถ่ายภาพแขนข้างหนึ่งปกติแต่ข้างหนึ่งเนี่ยดำมาเมี่ยมเลยฮะ

หลายคนบอกว่าเนี่ยน่าจะเป็นผีมาขอส่วนบุญ

แต่ก็จับมืออะมันจะเป็นภาพซ้อนได้ไงเฮ้ยภาพซ้อนคนจับมันก็ต้องซ้อนด้วยดิ
มันเหมือนโดนเผาไหมคะแขน ดำเป็นตอตะโก เหมือนมาก จะสันนิษฐานแบบไหนก็ได้เหมือนกันหมดฮะ
แต่นี่คือแขนคนจริงแขนพ่อนาคที่กำลังจะบวชเป็นพระสงฆ์
เป็นภาพของคุณอาร์ตมงคลกลิ่นอาภาบอกทุกคนครับคิดเหมือนผมไหมครับ
คิดเหมือนเขาไหมไม่ใช่เหมือนผมนะคิดเหมือนเขาไหมขนลุกเลย
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยหลายคนก็มองว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหม
ผีจะมาขอส่วนบุญหรือเป็นไปได้ไหมวิญญาณผู้เท่าผู้แก่
จะมาขอเกาะชายผ้าเหลืองพ่อนาคท่านนี้ที่กำลังจะบวชเป็นพระสงฆ์เนี่ย
ได้หรือเปล่าแต่เรื่องนี้น้องสาวเป็นคนมาโพสต์ไว้
เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาแล้วนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาแล้วคือ
พ่อนาคบวชแล้วบวชแล้วแล้วก็ศึกแล้วแล้วน้องสาวเนี่ยก็เอาภาพนี้มาให้ดูอีกที
อ้าวแล้วทำไมเพิ่งมาให้ดูอะเออกลัวพี่กลัวผีก็เลยเพิ่งมาให้ดู
หลังจากที่พี่ชายเนี่ยศึกจากความเป็นพระเรียบร้อยแล้วนี่คืออดีตพระอาร์ตนะฮะ
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้ตอนถ่ายตอนถ่ายไม่มีใครเอกใจ
ไม่มีความผิดปกติใดมาเห็นอีกทีหลังจากเกิดเหตุแล้ว
ลางร้ายหรือเปล่าก็ลางร้ายก็ไม่มีเพราะทุกวันนี้หลังจากบวช
ศึกออกมาก็ทำมาหากินตามปกติเรื่องนี้ก็เลยมองได้สองมุม
มุมหนึ่งไอ้ความเชื่อเรื่องศัยศาสตร์มุมหนึ่งเรื่องความเชื่อ
เป็นไปได้ไหมว่าจะเป็นเรื่องของมือผีผีแสดงตัวมาขอส่วนบุญ
ขอเกาะใบบุญของพ่อนาคท่านนี้หรือแสง แสงมัน error กล้องก็เลย error ไปด้วย
อันนี้เป็นเรื่องของเทคนิคทางการถ่ายถ่ายโทรศัพท์มือถือนะครับ
ดังนั้นก็แล้วแต่ความเชื่อก็แล้วกันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อาจารย์ออสตื่นยังอะ อาจารย์ออสตื่นยัง อะไรนะฮะ ต้อง
ต้องเรียกอาจารย์มาเคาะให้หน่อย อาจารย์ตื่นยังคะ
มีผีมาอีกแล้วอาจารย์ช่วยเคาะให้หน่อยให้เป็นวิทยาศาสตร์ที่ดี